ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้จังหวัดสุราธานีนะครับ
ก็ได้ไปทำฝนหลวงในพื้นที่แห้งแรง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
แต่ว่าได้ฝนในปริมาณน้อยครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย
ส่วนที่กว้านพยาวก็พบว่าตอนนี้น้ำเริ่มแห้งขอด เหลือน้ำใช้ผลิตประปาเพียง สี่สิบห้า วันเท่านั้น
หลังจากที่ระดับน้ำในกว้านพยาวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพยาวจึงต่อท่อสูบน้ำลงไปในกว้านอีก สาม เมตร

นอกจากนี้ได้หาแหล่งน้ำสำรองเอาไว้สองแห่ง

หลังที่ว่าการอำเภอภูกามยาว
สำหรับกว้านพยาวตอนนี้เหลือน้ำเพียง สิบสอง ล้านลูกบาทเมตร
ใช้ผลิตปลาปลาได้เพียง สี่สิบห้า วันเท่านั้น

นายสหวิทย์อภิชัยวิรุศกุล
ในอำเภอร้องกวางได้ลงพื้นที่สำรวจน้ำตกห้วยโรง
ตำบลห้วยโรงหลังเกิดภัยแรง

หาวิธีการสูบน้ำจากที่รุ่ม

ส่วนต้นน้ำด้านบนจะให้กั้นน้ำไว้บางส่วน
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำตก

ตำบลรวบทุ่งโฮงอำเภอเมืองแพร่

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจัดรถน้ำ
แจกจ่ายน้ำช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้
ได้ขึ้นบินทำฝนหลวงแล้ว สิบสอง เที่ยวบิน รวม สิบหก ชั่วโมง
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชตรังและพัทธลุง
แต่สามารถสร้างฝนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เนื่องจากความชื้นในอากาศยังไม่เพียงพอครับ